แล้วก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากเดินเครื่องการผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษในวาระ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งคนครับ ผมจะให้ทุกคนได้ดู นี่ครับ
เป็นคนเบื้องหลังที่ตอนนี้กำลังตื่นเต้นมาก คุณประนตนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และออกแบบไทยรัฐทีวีครับ
เป็น เป็น เนื้อหาว่าด้วย การทรงกีฬาของ ในหลวงครับ
คือถ้าเกิดสแกนไปแล้วจะเกิดภาพเคลื่อนไหวจากด้านล่างคือเป็นภาพนิ่งพระองค์ทรงกีฬาแบดมินตัน
ถ้าสแกนไปแล้วก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้เลยเป็นคลิปเหตุการณ์จริง
ใช่ครับก็เป็นอันนี้เป็นตอนที่ไปทรงเทนนิส กับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเอ่อของพม่า ครับ
ผมจำชื่อไม่ไม่ได้จะเป็นนายก
นี่คือในพระปรีชา สามารถด้านหมวดการทรง กีฬา อูทัน เออ
เพราะว่าในหลวงอะเอ่อชอบเล่นเทนนิส ก็เล่นเทนนิส อ๋อเป็น เทนนิสนะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นที่ทรงเรือใบ น่าจะเป็นตอนกีฬาแหลมทองนะครับ ที่ได้เหรียญที่ได้รางวัลก็คือ
เป็นเรื่องของ เอ่อเรื่องการทรงดนตรี ซึ่ง ก็ ใช่ ใช่ครับ ครับ คีต ราชันบทเพลง จากฟ้า
แล้วก็อย่างเพลงแสงเทียนอย่างเนี้ยท่านผู้ ชมก็เอาเอาแอปเอามาส่องครับ
ก็จะเป็นเพลงแสงเทียน อ่ามีเสียงมีอ๋อนี่เป็น อ๋อมีเสียงด้วย
เราเลือกเวอร์ชั่นของคุณสุเทพวงศ์กำแหง ที่ได้ร้องร้องเพลงแสงเทียน
จากโน้ตดนตรี กลายเป็นบทเพลงจริง ครับครับแล้วก็ถัดมาอันนี้
อันนี้เป็นเป็น เดี๋ยวผมขยับนิดนึง อ่าอันนี้เป็น อันนี้ก็จะพิเศษหน่อย ครับ
ก็จะเป็นกรอบรูปที่เป็นวิดีโอที่ท่าน ทรงแซกโซโฟน นะครับครับ
แล้วก็มีเหมือนกับเป็นหีบเพลง อ่าท่านผู้ชมก็จะสามารถเคลื่อนเคลื่อนไหว กล้องอ๋อเป็นหีบเพลง ครับ
จะมีแบบนี้ทุกหน้าเลยไหมครับ คุณประนตครับ เอ่อมีทุกหน้า
แต่ว่าแต่ละหน้าก็จะดีไซน์แตกต่างกันไป บางหน้าก็จะเป็นวิดีโอแล้วก็เป็น
เหมือนกับ immersive กราฟิก immersive ที่คุณธีรวัตร ได้รายงานข่าวทางช่องครับ
รัฐทีวีท่านผู้ชมดูอยู่แล้ว เห็นบอกว่ามีภาพฝนหลวงหรืออะไร
แบบนี้ด้วยที่เราปั้นโมเดลขึ้นมา พระมหา ชนกก็ใช่ใช่เดี๋ยวผมหาก่อนฝนหลวงน่าจะ
มีอยู่ในนี้ โอ้โห ทุกทุกท่านครับเนี่ยครับ นี่คือหน้า อ่า
อันนี้อันนี้เป็น อันนี้คือสคสนะครับ ใช่เป็น
อันนี้เป็น เป็นฝนหลวงท่านก็ก็จะเห็น อันนี้ก็จะเป็น
ภาพเครื่องบินที่บินขึ้นไปแล้วก็ทำฝนหลวง
แต่ว่ามันจะมีสองสองขยัก ขยักที่สองก็จะเป็นอ้าวครับ
โทรศัพท์เข้าเดี๋ยว ตัดไปก่อนเดี๋ยวผม อ่า ครับ ได้ครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยครับ
บรรยากาศล่าสุดนะครับจากชั้น สาม อาคาร จี โอ แมน นะครับ
เราก็จะเห็นนะครับ ในขณะที่เครื่องกำลังคงเดินหน้า
ต่อไปนะครับ ผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ
นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดครับ
สายพานการผลิตนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าสนใจ
ซื้อได้พรุ่งนี้ราคา สิบ บาท ราคาเท่าเดิมเลย
ฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี หกสิบ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษจะแนบไปด้วย
สำหรับภาคกลางและกรุงเทพวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ส่วนฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเนี่ยจะเป็นของภาคเหนือ
ภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ เนี่ยนะครับ
พี่ครับสวัสดีครับ จุดจุดนี้คือทำอะไรครับ
จุดนี้ กำลังเช็คสีอยู่ครับ เพราะว่าสีมันกำลัง
ปรับสีอยู่ที่นั้นด้วยเดอร์ออโต้อยู่ อ่า ต้องเช็ค
ต้องเช็คอยู่ตลอดเลย อ่าได้ไหมครับ อ่า ใช่ครับ ว่าคุณภาพได้ไหม ผิดเพี้ยนหรือ เปล่า เราต้องเช็คจำนวนมากขนาดไหนครับ
ในแต่ละครั้ง จนกว่าจะผลิตครบ สาม ล้านฉบับ ไปเรื่อยๆครับ
ออโต้เขาจะทำงานได้ครับ ปกติเนี่ยถ้าผลิตหนังสือพิมพ์รายวันประมาณสักล้านฉบับ
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการตรวจเช็ค คุณภาพอ๋ออย่างนี้ก็สิบนาทีฮะ อันนี้เราไม่เคยพิมพ์เลย
ฉบับเก้าดาวไม่เคยพิมพ์มาก่อน ต้อง ใช้เวลานาน มากกว่า เดิม ไม่เคย พิมพ์เลยเราไม่เคยพิมพ์มาก่อน เลย อ่าต้องใช้เวลา นาน อ่าใช่ครับ
วิธีการดูคุณภาพตรวจเช็คดูยังไงครับ อะดูเนี่ยว่าสีมันตรงไหม
อันนี้มันเหลื่อมอยู่ ที่จริงแล้วมันจะต้องไม่เหลื่อม
อ๋อ คือดูว่าสีมันได้ไหม อ่า อ่าใช่หากมันได้ไหมอะไรได้ไหม ครับอ๋อ
ขาดยับหรือเปล่า ดูพวกนี้หมดเลย ในวันวันหนึ่งเนี่ย อ่าใช่ ใช่ครับ
เราต้องเช็ค แล้วมันมีปริมาณเยอะขนาดไหนครับ เราต้องเช็คตลอดเวลาครับ
อะนี่นะครับเป็นบรรยากาศเป็นขนาดนี้นะครับ
สถานการณ์ล่าสุดครับ เราต้องเช็คตลอดเวลา ครับ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของมันมีตลอดเวลาเลย เพราะว่าเครื่องพิมพ์มันนะหรือจะอ่านด้วยคอมพิวเตอร์ก็จริง
เราไว้ใจไม่ได้ เราก็ต้องเช็คอยู่ตลอดเวลา อ่าครับ ครับ ต้องเช็คตลอด
สามล้านฉบับเนี่ยคิดว่าใช้เวลาพิมพ์นานแค่ไหนครับ ใช้เวลาพิมพ์ประมาณเจ็ดชั่วโมง
ชั่วโมงจะ สามล้านฉบับนี่ผมว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะผมกล่าวว่าประมาณสิบสองชั่วโมง
ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง จาก เก้าโมงเช้าก็น่าจะไปประมาณถึงช่วงเย็นๆค่ำๆ
คืนนี้ยาวเลยครับ อ่า ยิงยาวตลอด แล้วเครื่องเนี่ยเครื่องพิมพ์ที่บอกว่ามีหกเครื่อง
ที่มีความสามารถกำลังการผลิตสูงสุดใน อาเซียน เพราะว่า ตาเดียววิ่งเยเดีย
เครื่องละห้าหมื่นแล้วเราจะหยุดพัก หยุดพักแล้วเราล้างทำความสะอาดเสร็จ
แล้วเราจะกลับมาวิ่งใหม่ เราจะกลับมาวิ่งใหม่ที่ตรงนั้น ฮะ ครับ
บรรยากาศล่าสุดนะครับจากพื้นที่ภายใน
โรงพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ในวาระ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนั้นไปดูกันต่อ
ที่ทาง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้มีโอกาสได้เห็นนะครับว่า
โรงพิมพ์นั้นที่บอกว่าสามารถผลิตหนังสือพิมพ์ได้มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศ
ฉบับต่อวันเป็นหนังสือพิมพ์รายวันนะครับ
แล้วก็ในวันที่พูดง่ายๆคือหวยออกเนี่ย
ตัวเลขการจัดพิมพ์ก็จะเพิ่มมากขึ้นอีก แล้วก็เร็วกว่าเดิมอีกนะครับ
จากชั้น สาม ตอนนี้ผมกำลังทยอยเดินลงไปในพื้นที่ชั้นหนึ่งนะครับ
ชั้นหนึ่งนี้จะเป็นจุดที่ต่อกระดาษอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าจะต้องจัดพิมพ์ไม่ให้หยุด
จะมีกระดาษจำนวนมหาศาลครับประมาณ เก้าร้อย ตันด้วยกันนะครับ
ที่จะใส่เข้าไปในเครื่องผลิตหนังสือพิมพ์
สำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ที่จะวางขาย ยี่สิบ มกราคมนะครับ ทุกๆคนครับ
ด้านหน้าหนังสือพิมพ์ด้านหน้าปกหน้าเนี่ยจะเป็นกระดาษ
จะมีความโดดเด่นและแตกต่างกับเนื้อกระดาษหน้าอื่นๆหน้าในนะครับ
หลายคนถามว่าวางจำหน่ายวันไหน
ย้ำอีกครั้งนะครับ จำหน่าย ยี่สิบ มกราคม
กรุงเทพภาคกลางซื้อได้เลย ส่วนเหนืออีสานใต้ซื้อได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคา สิบ บาทเหมือนเดิม
เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในอีกหนึ่งจุดนะครับ
เป็นจุดชั้นหนึ่งก็จะมีเนี่ยครับ ภาพของกระดาษต่างๆ มากมายนะครับ
แล้วก็ต้องมีการต่อกระดาษ พี่ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเตรียมต่อกระดาษครับ ติดเทป
ต่อกระดาษ ต่อเนื่องเลยจะหยุดไม่ได้
ครับผมจนจนกว่าว่ายอดใกล้เคียงแล้วก็จะพอ
ความกว้างความยาวกระดาษเท่าไหร่ครับพี่
ความกว้าง ความกว้างเอ่อมันรวมแล้วหกเอ่อหกสิบหกสิบเอ็ดนิ้ว

นะครับ โอ้โห
ห้ามหยุดเลยตรงจุดนี้หยุดไม่ได้

ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉิน มันไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไงครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับนะครับเนี่ยครับเป็น หนึ่งในคลังกระดาษจำนวนมหาศาลนะครับ

สำหรับการผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ สาม ล้านฉบับน้ำหนัก หนึ่ง ล้านกิโลกรัมนะครับ
จากจุดนี้ชั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาทุกๆท่านนะครับ ไปดูกันต่ออีกหนึ่งจุด
จุดต่อไปที่ผมจะพาไปดูนะครับ เป็นปลายทางแล้วครับ
หลังจากที่ได้มีการนับจำนวนบรรจุหีบห่อเรียบร้อยแล้วมัดห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะมาที่บริเวณ จุดที่จะกระจายไปยังสายส่งทั่วประเทศครับ
อยู่ในชั้นหนึ่งเหมือนกันครับ และนี่คือสายพานลำเลียงนะครับ
เครื่องสแกน นี่นะฮะ
สูงหมุนไปครับ หมุนไปหมุนวนไปหมุนวนไปครับ
หนังสือพิมพ์ก็จะมาตามรางนี้นะครับ แล้วก็กระจายไปยังสายส่งต่างๆ
ก็จะมีบรรดาพี่พนักงานไทยรัฐนะครับ คอยตรวจเช็ค
กระจายเข้าไปยังรถคันต่างๆ นี่นะครับ
พี่ครับคันนี้ไปไหนครับ ไปสนามหลวงครับผม
ไปสนามหลวงทั้งคันเลยไปสนามหลวง
ทางไปศิริราชแล้วก็พระราชวังด้วยครับ
ไปสนามหลวง โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็พระราชวัง
ทั้งหมดในคันนี้นะครับ ประมาณกี่ฉบับได้ครับ

นำไปแจกเฉพาะคันนี้คันเดียวแล้วมีก็มี อ๋อ

จะทยอย เฉพาะตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้

บ่าย ครับผมช่วงบ่ายๆประมาณล้านล้านล้านห้าแสนฉบับ

คุณผู้ชมบอกว่าอยากจะได้วันนี้เลย

ต้องไปรอพรุ่งนี้ตามแผงพรุ่งนี้ครับผม

ไปแจกฟรี ในพื้นที่ต่างๆที่บอก

ให้สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนด้วยนะครับ

กำเงิน สิบ บาทให้แน่นไปที่แผงหนังสือร้านหนังสือ
ราคาเท่าเดิม สิบบาทเท่าเดิมครับผมหกสิบสี่หน้า คืน สี่ทุกหน้าคืนกำไรให้ประชาชนครับ โอ้โหสี่สี ทุกหน้า แล้วพี่มีสักหนึ่งฉบับหรือยังครับเนี่ย มีไว้แล้วมีไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ก็มีมีมีไว้แล้วครับ

เฝ้าหาแล้วก็รอคอยนะครับนะครับ ไปยังสำนักพระราชวัง นะครับ
นี่คือสายพานลำเลียงการผลิตนะครับ นะครับ อาคารนี้สูง เก้า ชั้นนะครับ
คุณผู้ชมที่อยากได้ย้ำอีกครั้ง สิบ บาทครับ ราคาเท่าเดิม
คืนกำไรให้กับแฟนไทยรัฐทุกคนอ่าฉบับนี้ครับไปไหนครับ
ไปสำนักพระราชวังเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยนะฮะ
แล้วก็จะเห็นนะครับว่ามีรถอีกหลายคันสายส่งครับ พร้อมที่จะ ออกไปยังจุดต่างๆ ทั่วประเทศ
เห็นบอกว่าเหนืออีสานใต้จะซื้อได้ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถูกไหมครับ
ทำไมถึงซื้อได้ช้ากว่าฉบับวันที่ ยี่สิบล่ะครับ ในภาคเหนืออีสานและภาคใต้
รถรถจะออกประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งกว่าจะไปถึงกว่าจะจะคัดแยกออกออกจำหน่ายให้ประชาชนอีก
นั่นคือเหตุผลนะครับดังนั้นย้ำอีกครั้ง
เหนือ อีสาน ใต้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด
แนบไปนะครับ ราคา สิบ บาท จะซื้อได้ตอนบ่ายพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
อาจจะหาซื้อได้ตอนตอนตอนตอนบ่าย อาจจะหาซื้อได้ตอนบ่ายๆพรุ่งนี้ก็ได้
แต่ให้ดูรีบไปดูรีบไป เช็ค นะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับรีบ ไปดูรีบไปเช็คก่อน ตามแผงหนังสือครับ
ทุกท่านครับเนี่ยครับบรรยากาศแล้วทีมงานยังไม่ทิ้งไปไหนนะครับ
เพราะเดี๋ยวประมาณช่วงเที่ยงเราจะรายงานสดบรรยากาศจากตึก จี โอ Man
ให้ทุกๆท่านได้ติดตามอีกรอบหนึ่งด้วยเพราะว่าวันนี้รับรองว่า
เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญครับที่เรายังคงเกาะติดกับบรรยากาศวินาทีประวัติศาสตร์
ของหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ของไทยรัฐ และของอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ในบ้านเรานะครับ
ช่วงเที่ยงพบกันต่อหน้าจอช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีนะครับ ย้ำนะครับ
หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ ในวาระ หนึ่งร้อย วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
วางขายที่แผงหนังสือฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคา สิบ บาทเท่าเดิม
ส่วนต่างจังหวัดภาคใต้อีสานภาคเหนือ
สามารถอาจจะลองไปหาซื้อหาดูได้ในช่วงบ่ายๆวันพรุ่งนี้
ของฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เพราะต้องใช้เวลาในการขนส่งเดินทางด้วย
ขอบคุณทุกท่านครับ และเราพบกันใหม่ในอีกประมาณสักช่วงข่าวเที่ยง